มาที่นี่กันหน่อยเกิดเรื่องอีกแล้วค่ะ
เกิดเรื่องอีกแล้วเป็นเรื่องที่ทำเอาชาวบ้านเนี่ยแตกตื่นกันเลย
เพราะว่าเขาไปพบกับต้นตะเคียนยักษ์
ตะเคียนยักษ์ต้นเดียวก็คงไม่แตกตื่นหรอกค่ะ

ต้น คุณคะ อะไรจะเยอะขนาดนั้น จริง ค่ะ โอ้โห ต้องบอกว่า เป็นดงตะเคียนเลยนะน้องใบตอง
ดูภาพนะคะนี่เป็นภาพของชาวบ้านที่เขากำลังช่วยกันนำรถแบ็คโฮลเนี่ยมาขุด
เพื่อจะนำตะเคียนยักษ์สิบต้นที่จมอยู่ในน้ำลำห้วยสาธารณะ
ในพื้นที่หมู่สี่ตำบลหมอนนางอำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรี

ชาวบ้านก็จะนำต้นตะเคียนขึ้นมาใส่รถบรรทุก
เพื่อจะนำไปตั้งไว้ที่วัดวังรีคีรีวันวนารามที่อำเภอบ่อทอง
ซึ่งต้นตะเคียนที่พบเนี่ยนะคะโอ้โหมีหลายขนาดนะคุณนะ
เล็กใหญ่สลับกันไปแต่รวมแล้วเนี่ยกว่าสิบต้นนะ ครับ
งานนี้ชาวบ้านเขาก็พากันมาไม่ได้มามือเปล่าสิคะคุณ

มาจุดมาไหว้บูชาตามความเชื่อกันก่อน
คุณวุฒิพงศ์ยิ่งยงหมอดูดวงผู้ทำพิธีขอขมา
เล่าให้เราฟังบอกว่าตัวเขาได้รับการติดต่อจากเจ้าอาวาสวัดเนี่ยนานแล้ว
ว่าที่วัดเนี่ยนะคะอยากได้ต้นตะเคียนมาเก็บเอาไว้
จนก่อนหน้านี้เนี่ยชาวบ้านก็มีการขุดลอกลำห้วย
เพื่อป้องกันน้ำท่วมแล้วก็พบกับตะเคียนที่จมอยู่ทางใต้น้ำ
วัดเนี่ยก็เลยขอต้นตะเคียนต้นนั้นมาเก็บรักษาไว้
หลังจากนั้นค่ะตัวหมอดูเนี่ยนะคะเขาฝัน
เขาฝันเห็นเป็นผู้หญิงรูปร่างไม่ค่อยสูงมาก
สวมใส่ชุดขาวเก่า มาบอกว่า เธอเนี่ยมีพี่น้องทั้งหมดสิบห้าคน
อยากจะให้ช่วยพาพี่น้องไปอยู่ในที่เดียวกันด้วย
หมอดูดวงคนนี้นะก็เลยเดินทางมาดูบริเวณลำห้วยอีกครั้ง
แล้วปรากฏว่ายังเหลือตะเคียนอยู่อีก ห้าถึงหก ต้นนะคุณ เยอะมากเลยนะคะ
แล้วเหตุการณ์ประหลาดไม่ได้เกิดขึ้นแค่กับหมอดูดวงเท่านั้นนะ
เพราะทางเจ้าอาวาสวัดท่านก็เจอเหมือนกัน ท่านเล่าให้ฟังว่า อืม
ขณะที่รับกิจนิมนต์อยู่นะคะในระหว่างที่สวดมนต์
ตลปัดที่ใช้สวดเนี่ยหัก จู่เกิดหักค่ะ
ทางเจ้าภาพก็เลยนำตลปัดอันใหม่มาเปลี่ยนให้แล้วพอสวดต่อ
ตลปัดอันใหม่ก็หักอีก คุณตลปัดแรกผ่านไปแล้วตลปัดสองก็หักแล้ว
จนกระทั่งท่านเจ้าอาวาสได้รับโทรศัพท์จากนายวุฒิพงศ์หมอดูดวงเนี่ยค่ะ
โทรมาบอกว่าได้ต้นตะเคียนแล้ว
ท่านเจ้าอาวาสจึงบอกว่าให้ขนย้ายมาไว้ที่ทางวัดเลย
หลังจากวางสายไปท่านก็ได้รับโทรศัพท์จากญาติโยมอีกคนนึงว่า
อยากจะขอถวายปัจจัยจำนวน แปดพัน บาท
เพื่อเอาไว้เป็นค่าขนย้ายต้นไม้
งานนี้เจ้าอาวาสถึงกับแปลกใจเลยนะคะ

เกิดขึ้นนะคะแล้วมันก็เกิดขึ้นต่อเนื่องกัน

ก็เลยประติดประต่อเรื่องราวออกมาได้ประมาณนี้
ยังไงซะคุณผู้ชมที่ติดตามดูอยู่ดูข่าวนี้แล้ว

ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย
โดยเฉพาะช่วงนี้ต้องใช้วิจารณญาณเยอะกว่าเดิมนะคะ